อาชีพอะไรที่ไปประกอบอาชีพแล้วไม่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง

แทบจะหาไม่ได้เอาอย่างนี้ดีกว่าแทบจะหาไม่ได้นะครับ
เพราะว่าจะเริ่มเดินทางก็ใช้น้ำมันแล้ว
แล้วคนที่เขาต้องใช้มอเตอร์ไซค์
หรือว่ารถยนต์เป็นยานพานะในการประกอบอาชีพล่ะตอนนี้เขาเป็นยังไงกัน
โอ้โหนี่ไปที่บุรีรำก่อนครับนี่ที่ไหนสถานีรถไฟบุรีรำ

วินเล็กลง โอ้โหเหลือเท่านี้นะคุณ
นี่แหละฮะเพื่อนร่วมวินหายไปเกินครึ่งครับ

เขาบอกว่าจำใจไปประกอบอาชีพอื่นชั่วคราวก่อน
เพราะว่าแบกรับภาระต้นทุนน้ำมันสูงไม่ไหวแล้ว
นอกจากนี้นะครับแม้จะวิ่งวินทั้งวันนะ
พอจะกลับบ้านเติมน้ำมันหนึ่งร้อยบาท
เหลือตังค์แบร์มือออกมาดูเอ้าไม่พอกิน
ไม่พอต่อค่าคลองชีพฮะส่วนนะครับวินที่ยังวิ่งอยู่อะ
พี่ทำไงก็ปรับตัวเอาน้องปรับตัวเอา
แล้วก็รับจ้างอย่างอื่นหารายได้เสริมครับลองฟังพี่เขาฮะ
มันขึ้นแต่ค่ารถไม่ได้ขึ้นครับค่ารถโดยสารยังอยู่เหมือนเก่าครับ ในราคาเดิม เวลาจะขึ้นเขาขอเขาขึ้นราคาเขาก็ว่าโอ้ย
ในราคานี้เขาก็ว่าเขาก็ต้องโอเคอะโอเค อันนี้วินมอเตอร์ไซค์นะรายเดอร์โอ้โหรายเดอร์นี่ก็วิ่งทั่วเหมือนกันนะ
รายเดอร์นะครับที่รับส่งอาหารเจ้าดัง
เปิดใจกับผู้สื่อข่าวบอกทุกวันนี้นะพี่
เติมน้ำมันวันหนึ่งต้องไม่ต่ำกว่า ร้อยห้าสิบถึงสองร้อย บาท
แต่ก่อนเติมเท่าไหร่แต่ก่อนเติมแปดสิบ
บาทแค่นั้นต้นทุนการวิ่งงาน
มันเพิ่มขึ้นเกือบสองเท่าครับเรียกร้องให้รัฐบาลดูแลราคาน้ำมันนะ
อย่าให้สูงไปกว่านี้เลยนะครับเขาเดือดร้อนกันจริงฮะ
เป็นหลักเนาะเราก็ต้องเติมน้ำมันอยู่แล้ว สัปดาห์หนึ่งนี่ขึ้นแทบจะสองสามบาทสี่บาทห้าบาทได้เลยครับแล้วอัตราการลดก็น้อย มันก็ต้องมันก็ต้องลำบากพวกที่เป็นไรเดอร์นะครับค่าใช้จ่ายก็เพิ่มมากขึ้นจากน้ำมันเนี่ย
แต่ก่อนเรา เราเติมวันละร้อยอย่างเงี้ยทุกวันนี้เราก็ต้องแบกรับต้นทุนที่มากขึ้น อาจจะเป็นวันละร้อยห้าสิบหรือว่าสองร้อยเพิ่มขึ้น ซึ่งมันสมมติเราเติมน้ำมันแต่ก่อนร้อยหนึ่งได้ห้าร้อยแต่

นี่ครับรถพุ่มพวงเป็นอีกอาชีพที่ได้รับผลกระทบจากการแบกรับค่าน้ำมันครับ

วัตถุดิบต่างผักผลไม้อะไรเนื้อสัตว์เนี่ย
เอาไปขายเขาเนี่ยราคามันก็สูงขึ้น
สูงก็ทำไงสูงแล้วคนไม่ซื้อดิ
โอ้โหเจ้าของรถพ่วงบอกของเหลือกลับบ้านทุกวันเลยครับ มีลูกค้าบ่ค่อยมีตังของก็ขยับขึ้นเคยซื้อเจ้าละสองสามร้อยก็ลดลงมาคนละร้อย เจ้าซื้อเป็นร้อยก็ลดเหลือลงมาห้าสิบบาท

งานว่านายพรชัยจิรกุลไพศาลผู้อำนวยการสำนักนโยบายและยุทธศาสตร์หรือสกนชยอมรับว่า ไอ้ที่เคยตรึงราคาดีเซลไว้ที่เพดานสูงสุด สามสิบห้า บาทนั้นนะครับ
คุณผู้ชมครับผมบอกดังว่า
เขาอาจจะขยับขึ้นเป็น สามสิบแปด บาทต่อลิตรฮะ
หมายถึงว่ามีแนวโน้มว่าราคาน้ำมันมันอาจจะพุ่งสูงขึ้นไปได้อีก

ขึ้นอยู่กับสถานการณ์น้ำมันในตลาดโลก
ก็ต้องมาทบทวนดูราคาแต่ละสัปดาห์กันนะครับ
รวมถึงสภาพคล่องของกองทุนและเงินกู้
จากสถาบันการเงินด้วยครับ
นั่นก็คือสถานการณ์เศรษฐกิจนะคะ
ที่ต้องบอกว่าตอนนี้กระทบไปทั่วแล้วนะคะ
เรื่องของราคาน้ำมันที่ส่งผลไปถึงเรื่องอื่นด้วยนะคะ